ยังมีอีกคุณภาคภูมิ คราวนี้เนี่ยหวั่นไหล ที่เกาะโพที่ชลบุรีนะคะมีรถคันหนึ่งเขาวิ่งเข้าไปในตลาดแล้วเขาก็กำลังเล่นน้ำกันอยู่แหละอยู่ดีมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาทำร้ายคนที่อยู่ในรถคนที่อยู่ในรถมีทั้งผู้ชายมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงท้องครับอืม ครับ อา
ผู้หญิงท้องเขาบอกว่าเขาเปิดกระจกรถแล้วเขาพยายามตะโกนบอกว่าท้องอยู่ท้องอยู่อย่าทำร้ายเขา แต่โดนทำร้ายไปด้วยอะค่ะ ตัวคนขับรถก็พยายามเปิดกระจกแล้วแบบขอทางอะขอ ทางหน่อยขอทางหน่อยเพราะคนที่นั่งในรถข้างหลังเขาเจ็บขาด้วย แต่เนี่ย โดนรุมทำร้ายแบบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆ อืมอ๋อครับ อืม
คะว่าเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ พอเห็นรถคันนี้อยู่ดีก็กรูเข้าไปเลยไปต่อยเลย ดีนะที่คนในรถไม่เป็นอะไรมีทั้งเด็กมีคนที่
ขาเจ็บใส่เฝือกอยู่เดินไม่ได้อยู่ในรถด้วยนะคะ

คนที่โพสต์บอกว่าตัวเธออยู่ในรถ
ตัวเธอเนี่ยท้องตัวเธอถูกต่อย
ท้องแต่ยังถูกต่อยแล้วเธอตะโกนบอกแล้วว่าท้องอยู่ท้องอยู่เนี่ยค่ะ
ถึงขั้นเปิดประตูรถไปเลยอะเนี่ยค่ะ

คือแฟนนุ่มเป็นคนขับรถนะคะ
ข้างหลังก็มีเด็กนั่งอยู่มีคนขาเจ็บนั่งอยู่ด้วย
คือจริงแล้วก็ไปเล่นน้ำแหละแต่พอไปถึงกลางตลาดมีวัยรุ่นตีกันอยู่แถวนั้น
มีปืนด้วยเขาก็เลยกลัว
เขาก็เลยบอกแฟนว่าไปดีกว่ากลัวไม่อยากเล่นน้ำแล้วกลัวโดนลูกหลง
แล้วน้องที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ขาเจ็บด้วยใส่เฝือกอ่อนเดินไม่ได้แล้ว
ก็ท้องด้วยมีเด็กเล็กนั่งอยู่ด้วยก็เลยกลัวเห็นข่าวคนตีกันอะไรกันนะ แล้วข้างรถก็มีวัยรุ่นตีกันอยู่เนี่ยก็เลยจะออกพอจะออกปุ๊บแฟนเธอก็ขับรถเปิดไฟขอทาง ก็เห็นว่าเลนขวาว่างอยู่ก็เปิดไฟขอทางแล้วก็ยกมือไหว้ด้วยนะ ครับ อ่า
เปิดกระจกยกมือไหว้ตลอดทางขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
แต่อยู่ดีเนี่ยค่ะจะถึงสี่แยกอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็กรูเข้ามาเลย มาต่อยคนขับรถ
รุมต่อยผู้หญิงที่เขาท้องที่เขาโพสต์นะคะ
แล้วก็รุมตีผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างหลังด้วยจนสลบเนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าเธอตะโกนแล้วท้องอยู่ท้องอยู่มีเด็กนั่งอยู่มีเด็กนั่งอยู่
ไม่ยอมหยุดน้องข้างหลังที่นั่งอยู่ขาเจ็บใส่เฝือกอะค่ะ
ทีนี้เจ็บหนักกว่าเดิมเขาเดินไม่ได้ไม่ถนัดอยู่แล้ว
ขาเจ็บอยู่แล้วแล้วก็มาโดนแบบนี้อีกอะค่ะ
ทีนี้เขาก็ไปแจ้งความให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
แต่ยังเคราะห์ดีที่เด็กในท้องเธอปลอดภัยนะคะ
แต่ตัวเธอก็ถูกต่อยอะค่ะต่อยคนท้องอะค่ะ

เขาแค่พยายามจะขับรถออกจากบริเวณตรงนั้นที่เล่นน้ำสงกรานกันอยู่แค่นั้นเอง

แต่ในคลิปเห็นชัดครับใครเป็นใครเนี่ย